พี่ต้อมนะคะไทยพิจิตราถ้าใครยุคนั้นได้ดู
วังน้ำวน ซ้ายวนวนเชี่ยว เป็นเกลียวลึกลง ซ้าย วนวนเช ยวอันี นี้ดู คนละช่องกันแน่เลย
คุณผู้ชมผ่านมากี่ปีตอนนี้พี่ต้อมอายุห้าสิบสามปีแล้วนะคะ

ยี่สิบสาม Oh my god เล็กกว่าฉันอีก

เยอะคำนี้ไม่เกินจริงพี่ต้อมแกตัวเล็กแต่เสียงดัง

ต้อมนะคะก็ไปเจอในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่

นางตบเข่าฉัดเสียใจฉันไม่มี love scene กับเบิ้ล

เพราะว่าเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวจะฟังเล่าให้ฟัง
พี่ต้อมบอกว่าเรื่องนี้แซ่บมากนะคะ

แอบกุ๊กกิ๊กกับแฟนเด็กที่เล่นโดยไต้ฝุ่น
นางก็เล่าบอกว่าฉันเปิดมา love scene สนั่นนะคะ แต่สุดท้ายไปไปมาไต้ฝุ่นดันเป็นแฟนกับลูกของตัวเอง
ตายแล้วเรื่องนี้แซ่บมากนะคะซึ่งเรื่องนี้บทหนักมากถึงขั้นทำเอาพี่ต้อมเนี่ยอาเจียนกลางกองมาแล้วค่ะ
แต่ด้วยความพลังเยอะค่ะพี่ต้อมของเราขอสู้ตายถวายชีวิตค่ะแค่สัมภาษณ์ก็เต้นไปแล้วแบบทวิต สามพัน ล้านรอบค่ะ
ส่วนความสวยในวัย ห้าสิบสาม ปีนั้นพี่ต้อมบอกเลยนะคะได้มาเพราะว่ากินอย่างมีสติ คุณผู้หญิงต้องฟังตามนี้เลยนะคะดีค่ะ
จนทำให้เอวคอดเหลือแค่ ยี่สิบสาม นิ้ว ทุกวันนี้นะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกชายสุดหล่อน้องโนอาเดี๋ยวฉันให้ดูลูกชายนี่
ต้อมเปลยบอกว่าชีวิตเราอย่าไปคิดอะไรเยอะ
ชิลดีกว่าอย่างพี่ต้อมเองนะคะตอนนี้ก็โสดบ้างเป็นบางวัน
มันจะเป็นยังไงนะคะไปฟังความแซ่บทั้งหมดทั้งมวลจากพี่ต้อมนหทัย

จะเลขห้าเลขหกอะไรก็ช่างมันไม่ได้ไปสนใจเพราะว่าเรื่องนี้เรายังได้กินเด็กอยู่เลยค่ะไม่คิดว่าในวัยที่เราแบบเลขห้าแล้วจะได้รับบทแบบ love scene ลูกชายคนนึงค่ะอายุจะยี่สิบสามแล้วชื่อโนอานะคะอันนั้นก็แซ่บเหมือนกัน
ไม่หวงให้ใช้ชีวิตเลยเต็มที่เราเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนในชีวิตจริงนะ

ก็จะว่าโสดเป็นบางวันค่ะ

ใช่แม่บอกว่าแม่โสดเป็นบางวัน
กราบสวัสดีแม่ต้อมเลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวเลยค่ะ

เราก็สมัครเหมือนกันนะคะ ไปเป็นแม่นมให้น้องโนอา โอ้ย

เออนะคะแหม แซวเล่นนะคะ
ชวนเข้าวงการนะคะผู้จัดผู้จ้างอะยินดีเลยค่ะ ค่ะ